พระเอกตลอดการอย่างพี่ก้องสหรัฐกันหน่อยนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าสตาร์ฟความหล่อเอาไว้
แต่ถ้าจะเป็นพระเอกตลอดเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อ
ล่าสุดเนี่ยเปลี่ยนตัวเองนะพลิกคาแรคเตอร์เป็นร้ายค่ะ
แล้วบอกเลยว่าเล่นเป็นฆาตกรต่อเนื่องด้วย

แล้วก็จะทำการบ้านเยอะขนาดไหน

จะได้ไปแจมตามที่แฟนเรียกร้องหรือเปล่า
ไปฟังพี่ก้องสุดหล่อกันเลยค่ะ

ก็ต้องศึกษาบทต้องทำความเข้าใจกับบท
เพราะว่าก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อน
ไม่เคยไม่เคยรับบทเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
จริงที่รับเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าการเป็นฆาตกรนี่แหละ
ก็คือก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อนไง
ส่วนใหญ่หนังที่รับละครที่รับไปก็จะเป็น
พระเอกนางเอกเป็นอะไรก็อย่างที่เห็นไง
บทไหนแฟนก็รอดู
ถึงเป็นโจรก็จะเกาะหน้าจอรอดูอยู่เหมือนกันนะคะหล่อ